มีข่าวลือที่หลายคนไม่อยากให้เป็นจริงแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นจริงแล้วนะครับ
กับการเตรียมวางมือในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอเล็กบอลหญิงไทยของโค้ชออส
โดยนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ก็ได้ยอมรับในเรื่องนี้โดยบอกว่าเป็นการตัดสินใจของโค้ดออสเองนะครับ
โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลว่าโค้ดออสเตรียมที่จะประกาศลาออก
จากตำแหน่งหลังจากที่ไม่สามารถพาทีมทะลุไปเล่นในศึกโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก รอบสุดท้าย
ล่าสุดนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็ได้เปิดเผยนะครับว่าที่ผ่านมาโค้ชออสได้รับงานคุมทีมสโมสรในลีกประเทศจีน
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เวลาในการทำทีมชาติไทยจะมีน้อยลง
ในส่วนนี้เป็นการตัดสินใจของโค้ดออสเองสมาคมไม่มีส่วนตัดสินใจ
แต่โค้ดออสยังไม่ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับแต่ว่าจะค่อยลดบทบาทของตัวเองลงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
ทั้งนี้ก็ยังมีโค้ดยะนัทพลศรีสมุทรนาคที่นักกีฬามีความคุ้นเคย
นอกจากนี้ก็เตรียมดึง สอง นักกีฬาทีมชาติชุดปัจจุบัน คือวิลาวันอภิญญาพงษ์และวันนาบัวแก้ว
มาเสริมทีมในอนาคตด้วยเชื่อว่าจะไม่ส่งผลต่อการพัฒนาทีมในอนาคตอย่างแน่นอน
ส่วนทางด้านปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับกัปตันทีมยอมรับว่าโค้ดออสน่าจะไม่ได้ยืนคุมทีมในศึกวอเล็กบอลรายการพิเศษ
รวมถึงอาจจะต่อเนื่องไปถึงการแข่งขันวอเล็กบอลเวิลด์กลางปีสนามแรกที่ประเทศจีน
แต่ว่าทีมก็มีระบบในการฝึกซ้อมตามโปรแกรมจึงเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหา
เชื่อว่าโค้ดเองก็จะมีการประสานกับทีมงานที่อยู่ณสนามแข่งขันอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้โค้ดยะที่จะมาทำหน้าที่แทนโค้ดออสนะครับ
ได้เข้ามาทำหน้าที่สตาร์ฟโค้ดตามการชักชวนของโค้ดออส
แล้วก็ได้นำแท็กติกการเซตตรงมาใช้ทำให้รูปเกมของทีมชาติไทยเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น
และที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือการเอาชนะทีมจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์เอเชียมาครองได้สำเร็จครับ